เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะอยู่ห่างจากที่ตำรวจอยู่ห้าสิบเมตร เดิน กี่ ก้าวห้าสิบเมตร ใกล้ มากเลยนะ
เดินกี่ก้าวแต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นค่ะ
คุณยายที่อายุแบบเจ็ดสิบกว่านะคุณผู้ชมค่ะ
โดนอะไรรู้ไหมคนร้ายเข้ามาแล้วต่อยจนหน้าบวมฟันร่วง
เอาผ้าอุดปากไว้แล้วเอาเหมือนกับลวดรัดคอ
มีผ้านวมคุมหัวอีกเนี่ยแล้วเข้าไปจะไปขโมยของ

มีคนไปช่วยเหลือคุณยายเอาไว้ได้ทันค่ะ

พี่เอารถมูลนิธิมาตรงตรงป้อมเคหะหน่อยครับ

แล้วเหมือนน่าจะมีโจรมางัดบ้านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ

แต่แต่แต่ รีบมารีบมา ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ เนี่ยคนแก่

ญาติของคุณยายแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เขารีบ
เข้าไปช่วยเหลือบ้านนี้อยู่ที่นครชัยศรีของนครปฐมนะคะ รีบบอกตำรวจเลยคุณยายพรณภาจะไม่ไหวแล้ว ครับ
สภาพที่เข้าไปนะคือคุณยายดูอ่อนแรง
หายใจรวยรินแล้วเพราะว่าโดนคนร้ายจับมัดมือ
ไปหมดปากคุณยายแตกฟัน
แล้วมีผ้าอุดปากอยู่อะค่ะเอาผ้านวมมาคุมหัวยายอีก

คุณยายอยู่ที่ชั้น
เขาบอกว่าพอขึ้นไปไปเจอคุณยายอยู่ในอาคารพาณิชย์สองชั้นที่นี่นี่แหละค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงค่ำของวันที่ห้ากันยาที่ผ่านมา
เราไปถามน้องสาวของคุณยาย
เพราะว่าน้องสาวก็ฟังคุณยายเล่ามานะ
ไปถามน้องสาวก็คือคุณดารัน
จากป้อมตำรวจห้าสิบเมตรเท่านั้นเองแล้วตอนที่เกิดเหตุประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งของวันที่ห้าเนี่ยแหละค่ะ
คนร้ายเนี่ยนะมันมาแบบเจาะฝ้าเพดานลงมาคุณผู้ชม

คุณยายบอกว่าอย่าทำอะไรยายเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูภาพจำลองที่เราทำนะคะ

มาได้ปั๊บก็เดินไปหาคุณยาย อ่าทีนี้คนร้ายพอลงมาปั๊บเนี่ย นี่ยายมาแล้ว
ก็บอกเลยจะเอาตังค์นั่นแหละแล้วต่อยคุณยายแบบนี้
คุณยายบอกอย่าทำอะไรยายเลยข้างล่างมีตังค์อยู่สามหมื่นลงไปเอาข้างล่าง
อย่าฆ่ายายเลยคนร้ายมันรีบลงไปนะ
ไปหาตังค์สามหมื่นอย่างที่คุณยายบอก
แล้วขึ้นมากลับมาถามยายอีกมีทองอีกเปล่า

คุณยายบอกไม่มีไม่มีไม่มีแล้วหมดแล้ว
มันจับคุณยายมัดค่ะแล้วหนีออกไปทางหลังบ้าน
ทีนี้ตอนที่กู้ภัยกับตำรวจสพนครชัยศรีไปตรวจสอบ
ในบ้านโดนรื้อค้นดูสิฝ้าเพดานเป็นรูโหวแบบนี้
แล้วก็ข้าวของกระจัดกระจายหมดเลยนะคะ
ตอนไปเจอคุณยายคุณยายอยู่ในห้องนอนชั้นสองใช่ไหม
นอนอยู่แล้วลักษณะขาพับมาอยู่ด้านหลัง
คุณผู้ชมลองนึกภาพขาไม่โดนมัดนะนี่เอาให้ดูค่ะ
แล้วมือโดนเชือกมัดไพ่หลังไว้
เอาจริงถ้าแค่นี้คนแก่เจ็ดสิบสี่ปีทำอะไรไม่ได้แล้ว

เพราะว่าอะไรมีผ้านวมคุมหัวอยู่เปิดมาเจอผ้าอุดปาก
ใบหน้ายายใช่ใบหน้ายายคือบวมช้ำโดนคนร้ายต่อยจนฟันร่วงอะ
ทีนี้ต้องรีบเอาตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลเลย
ลองคิดสภาพนะ ถ้าเกิดว่าคนมาช่วยช้ากว่านี้ คือทีแรกอะญาติอะมาเรียกแหละ แต่ว่าเอ๊ะทำไมแบบไม่เปิด พอเปิดประตูมาชั้นแรกมันยังมีประตู
ต้องไปเอาอุปกรณ์มาช่วยกันตัดแล้วเข้าไปช่วยเหลือคุณยายข้างในค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วก็สงสัยเหมือนกันนะว่า
คนร้ายมันไม่ได้งัดแงะอะไรประตูหน้าต่างแล้วเข้าไปใช่ไหม
คือเขาบอกว่าไปสังเกตที่บริเวณบ้านเนี่ยนะคะที่อยู่ติดกับคุณยายเห็นไหมเห็นไหม

ก็อาจจะปีนต้นไม้มาแล้วรั้วบ้านสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนคือสูงไม่เยอะ
เออไม่รู้ว่ามันปีนมาทางต้นไม้แล้วเข้าไปทางหลังคา
เพราะว่าช่องหลังคามันมีรูโหวสองรูไง
อาจจะคิดว่าเข้าไปตรงนี้แล้วก็ลงไปที่ฝ้าเพดาน
ถึงแม้ว่าจะมีแบบเป็นลวดเป็นเหล็กเหล็กแหลม
ไว้กันโจรอะนะ กันขโมยอะนะ ใช่ ค่ะเออ
อยากรู้ว่าไอ้คนร้ายใจร้ายแบบนี้ค่ะโดนจับตัวได้หรือยัง
ตำรวจบอกนะว่าตอนนี้เจอผู้ต้องสงสัยแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนรอให้คุณยายมายืนยันว่าใช่หรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวจะจับดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ
อืม สงสารคุณยายนะเจ็ดสิบกว่ามาเจอแบบนี้